คาราบาวเขาจับแจกมอไซค์ไปร้อยคัน แจกทองล้านไปแล้วสามคน เชื่อเหอะเพราะผู้โชคดีของเราอะเขาเอาทองล้านไปปลดหนี้ ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว แล้วคุณน่ะรออะไรทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก อย่ารอช้าบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี โอกาสดีๆ แบบเนี้ยไม่ได้มีบ่อยๆ นะพี่น้อง

ว้า โอ้ โอ้ ทางนู้น
จบก่อนคะจบ

แล้วผมอยากจะถามคุณสองคนว่า ว่า
ไหวไหมเป็นอะไรกันมากหรือเปล่า

เนี่ยก็กำลังเดินแบบอยู่

เดินโชว์เดินเฉิดฉายแบบนี้ไง
เผื่อว่าวันไหนน้องสาวเบาแดงสองคนเขาไม่ว่าง
พี่บ่าวดำสองคนจะได้ไปยืนแทนบ้าง
คนเรามันต้องมีสองจ๊อปเออ

เป็นยังไงเราพอได้ไหมคะได้ไหมคะ

คือพอได้เป็นสาวบาวแดงได้เลย
พอได้แล้วจริงพวกคุณพอได้แล้วความคิดพวกนี้
ล้มเลิกขยำทิ้งแล้วเครื่องใส่ถังขยะไป
ไม่ได้เลยเหรอ โอ้นี่ขนาดแบบ

ไม่ใช่อะไรสองคนนี่ก็สวยอยู่แล้ว
สองสาวบาวแดงเขาก็สวยในแบบฉบับของเขา
เขาก็เหมาะสมที่จะยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว

กับพวกเราทั้งสามคนเหมาะแล้วที่จะอยู่ตรงนี้

และที่สำคัญก็เตรียมส่งมอบของรางวัลให้ด้วย
ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์ลาย limited edition
และรางวัลใหญ่ทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาท
กับกิจกรรมบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพ
ปีสอง เป็นไง

เพราะว่ากิจกรรมแบบนี้เราเองก็มีความสุข
คุณผู้ชมเองก็มีความสุขเหมือนกัน ถูกต้อง
ก็อยากจะส่งมอบความสุขแบบนี้ไปให้

อยากรู้แล้วว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์

ย โกยเล ย โก ยเลยค่ะสูงๆเลยค่ะ

ขนเลย เลยโอ้ย

และผู้โชคดีได้แก่
คุณสิริวัลมงคลจากจังหวัดตาก
ย้ำกันตรงนี้เลยนะครับว่าอีกแค่สองสัปดาห์เท่านั้นนะครับ
ที่บาวแดงสิบบาทเนี่ยจะพาให้คุณเป็นเศรษฐีทองล้าน
ส่งกันมาทุกวันเลยนะ ใช่แล้วค่ะยิ่งส่งมาก
ยิ่งมีสิทธิ์มากย้ำตรงนี้เลยนะเจ็ดตุลาคมนี้จะได้ลุ้นกันแล้ว
ว่าใครจะเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป ใกล้แล้วนะอย่าชะล่าใจเด้อ
แค่ง่ายเลยค่ะเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงหรือฝาคันโซคูณสอง
ส่งเข้ามาตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้แต่สำคัญคือ
แล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่
ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที